สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ใบตองจะพามาเปิดเส้นทางรวยกับอาชีพขายกะหรี่ปั๊บนะคะเขาขายได้วันละ หนึ่งพัน ชิ้นขายหมดทุกวันเลย แต่กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้อดีตเคยเป็นคนตกงานมาก่อนค่ะ และเขาทำยังไงถึงกลับมาสร้างตัวได้ขนาดนี้ต้องมาร้านนี้เลยกะหรี่ปั๊บคุณฟูไปจ้า
กะหรี่ปั๊บคุณปุ๊ซอยเจริญกรุงยี่สิบสองเดินเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรเราก็จะเห็นคนมุงเต็มหน้าร้าน
ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าบ่ายมาเนี่ยก็หมดแล้วนะ
ว่าแต่นู่นใครนั่น มายืนขั้นต่อแถวซื้อกะหรี่

เตรงเตรงเตรง

น้องใบตองสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ

ถ้าอย่างนั้นเราไปคุยกับเจ๊ปุ๊เจ้าของร้านข้างในกันดีกว่าพี่เอ

ปั้นไหวเจ๊เขามืออย่างนี้เลย
มาถึงร้านโอ้โหบอกเลยว่าขายดิบขายดีจริง

แล้วก็วันไหว้อะไรอย่างเงี้ย จับมืออะไร

แบบ บอกว่า มือยังดีอยู่เลยโอ้ยแต่มือก็นิ่มกว่าผมพี่อีกนะใบตอง นวดนวดแป้ง แล้ววันหนึ่งเห็นบอกว่าทำกี่โมงถึงกี่โมงนะแม่ กะหรี่ปั๊บ แปลว่านวดไงคะ นวด
ก็ขายเจ็ดโมงแต่มันต้องเครื่องตอนเช้าต้อง
จะมาเตรียมแป้งเตรียมเครื่องบางอย่าง

ไก่ เผือก ถั่วหวาน ถั่วไส้เผือก ถั่วหวานถั่วเค็ม
มะพร้าว สับปะรด มันม่วง มะพร้าว สับปะรด มันม่วง

ใบตองขออนุญาตไปทำไส้กับแม่

เอาล่ะครับใครอยากหาอาชีพเสริมช่วงนี้
ที่ของทุกอย่างแพง
ลองมาเริ่มฝึกการทำกะหรี่ปั๊บกับเรา

ที่นี่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องกะหรี่ปั๊บไส้ไก่

แม่เอาสูตรการทำกะหรี่ปั๊บมาจากไหนอะ
แม่ไปเรียนมาจากของกทมจ้ะ หรอ

คือเราต้องเรียนทั้งเซตของเขา
แล้วเราก็มาเลือกเองว่าเราจะ

เพราะว่าเราก็จิบเป็นสองก็คือต้นทุนต่ำ
หนูอยากลองดูว่าการทำกะหรี่ปั๊บอะ
จริงแล้วนอกจากตัวแป้งที่มันยากแล้วใช่ไหมแม่
ไส้ก็สำคัญเหมือนกันเนาะ อันนี้คือหอมใหญ่ สำคัญ สันใน

มันพืชอะค่ะแม่ จ้ะ แล้วแม่ก็ต้องต้องทำไส้แบบวันต่อวันเลยไหม ใช่

น้ำมันร้อนก็ใส่ไก่เลย ใส่ไก่ อันนี้คือไก่สับใช่ไหมแม่เรา
สั่งไก่แบบกี่กิโลอย่างเงี้ยค่ะแม่ ก็สั่งทีก็สิบ

ค่ะ จะลองดูไหมจ๊ะ ได้
แม่มา สองไม้สองมือแล้วเนี่ย ไม่ไหวแม่ หนักอะ ไหวไหมไหวไหม เสร็จแล้วเราก็มันฝรั่ง
น้ำตาลหนึ่งสูตรแล้วก็เกลือ เกลือ แม่จ๋าไส้กับแป้ง

ก็ต้องกวนจนกว่าน้ำมันจะแห้งเป็นเนื้อเดียวกัน

ก็จะออกมาเป็นสำเร็จแล้วเป็นอย่างนี้
นี่เหรอ ค่ะ นี่คืออันที่เคี่ยวออกมาแล้วเหรอโอ้โหหนักอยู่โหเข้าใจแล้วว่าทำไม
ไส้แม่ถึงว่ายากกว่า ค่ะยาก นอกจากไส้ไก่ที่เจ๊ปุ๊เขาทำสดใหม่แล้วเนี่ย
ก็ยังมีไส้เผือกและไส้ถั่วที่ร้านเนี่ยเขากวนเองเน้นทำสดวันต่อวันเท่านั้น
รวมไปถึงไส้มะพร้าวที่ต้องนำมะพร้าวมานึ่งจนหอม
ผสมน้ำตาลงาดำงาขาวเพื่อเพิ่มรสชาติและกลิ่นนั่นเองล่ะครับ
พอเราได้ไส้ไก่ที่น้องใบตองทำแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มตีแป้งกันเลยครับ
แป้งจะไม่มีสองชั้นนะคะ ครับ จะมีแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นใน
ดูในตัวขนมมันจะมีสองชั้นมันจะมีลายนิดนึงชั้นนอกจะมีน้ำเป็นส่วนผสม
แต่ชั้นในจะมีแป้งกับน้ำมัน อันนี้คือชั้นในค่ะ โอเคอันนี้คือชั้นในนะ
น้ำมันลงไปแล้วก็ใช้แป้งอะไรคะ แป้งสาลีใส่ลงไป แป้งสาลี
คือใช้เครื่องนวดจริงแต่ขั้นตอนปั้นอะพี่เอ ทุกอย่างใช้มือหมดเลย
มืออย่างเดียวอะแค่นี้เสร็จแล้วเหรอแม่ เสร็จแล้วค่ะ
รู้งี้ให้พี่เอไปทำไส้ดีกว่าหนูไปทำแป้งถ้ารู้ยากขนาดนี้
อันนี้เป็นแป้งนอกในนี้จะมีน้ำและน้ำมันอยู่นะจ๊ะ อ๋อน้ำกับน้ำมันผสมกันแล้ว
เกลือนิดนึง เพิ่มรสชาติกับตัวแป้งนิดนึง อ่าเพิ่มรสชาติ
นี่อุ้ยอุ้ยมันเริ่มเข้ากันแล้ว โอเคได้แป้งมาแล้วใช่ไหม คะแม่ ทั้ง จ้ะ สองชั้น ค่ะ
ชั้นนอกและชั้นใน ค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ ค่ะ แบ่งแป้งหนึ่ง
เราก็จะชั่งเอา ก้อนละสักหกสิบกรัม ก้อนละเท่าไหร่
ทำไมเราต้องแบ่งอะคะ แบ่งให้มันจะได้เท่ากัน อย่างละเท่าเท่ากัน
อันนี้ไม่อันนี้สี่สิบกรัมเอง อ๋อข้างในน้อยกว่าข้างนอก
ข้างในน้อยกว่าข้างนอกค่ะแล้วก็ห่อไปอย่างนี้เลย
พอรีดมันก็จะมี layer ชั้นของ นี่นะคะ มันจะแยกชั้นได้
หลังจากที่ได้แป้งชั้นนอกชั้นในรวมกันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อันนี้คือต้องพักไว้นานไหมแม่ สักห้าถึงสิบนาที อ่า
ทำไมแม่ เพื่อให้แป้งมันคืนตัว อะได้แล้วค่ะ
แล้วเราก็จะมารีดรีดเป็นเป็นแป้งตัวเล็ก
คุณผู้ชมครับการนำแป้งชั้นในกับชั้นนอกมารีด
แล้วม้วนก็เพื่อให้กะหรี่ปั๊บเกิดการแยกชั้น
ให้เกิดลายเป็นรูปคล้ายกับก้นหอยนั่นเองล่ะครับ

จีบหน่อยได้ไหมจ๊ะ

ยินดีจ้ะ ชอบ

กดนะคะแล้วแล้วดันขึ้นไป

ค่ะแล้วคราวนี้พอเราดันมันจะเป็นแป้ง
เราก็ดันขึ้นไปครึ่งตัวมันจะเป็นเกลียวเลย
เจ๊ปุ๊ทั้งสอนและให้ลองไปคนละหนึ่งรอบไปแล้ว

ดูสิว่าใครจะจับจีบสวยกว่ากัน

ก็ขายดีแล้วล่ะ
อีก นี่ เศรษฐีป้ายแดงอย่างนี้แหละ อืม เออ

แม่เรียกว่าเจ๊ปูเนี่ยใจดีใจดีให้เสมอกันไปเลยนะครับ
พอจับจีบกะหรี่ปั๊บกันเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งกระทะเทน้ำมันพืช
จากนั้นก็เอากะหรี่ปั๊บลงไปทอดใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
โดยในหนึ่งกระทะจะทอดกะหรี่ปั๊บมากถึงเจ็ดสิบถึงแปดสิบชิ้น
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตองและพี่เอชายาของเรา
ชิมกะหรี่ปั๊บที่ทอดร้อนจากเตากันแล้วล่ะครับ
หนูขอชิมไส้ไก่ที่หนูไปผัดมา อืมอุ้ยหอมมาก
มันหอมขึ้นจมูกอะแล้วรสชาติมันจะเค็ม
มีพริกไทยหอมแล้วก็ผงกะหรี่ใช่ไหมแม่
กลิ่นหอมมากแบบผงกะหรี่จะไม่ฉุนไม่จัดเกินไป
แป้งบางแต่กรอบ อืมอร่อยจริงครับความเป็นไส้ที่มาก
เขาผัดทุกวัน เขาทำใหม่ๆสดๆอย่างเงี้ยครับ ใช่
เรากินไปเราจะรู้เลยนะ ไม่เสียดายพื้นที่เนื้อท้อง ใช่
ขายเป็นกล่องหรือเป็นชิ้นราคายังไงคะ

จะมีถ้าเป็นกล่องก็จะเป็นสอง สองไซส์ไซส์ห้า

ความเป็นถั่วเค็มเนี่ยผมว่าไม่ได้มีทุกเจ้าหรอก

กว่าที่แม่ปุ๊จะประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ
ล้มลุกลุกคลานเคยเป็นคนตกงาน

เพราะว่าตอนนั้นแม่ทำอะไรก่อนที่จะมาทำอันนี้
ตอนนั้นแม่ทำเป็นแบบโรงงานทอผ้า
ทำมาประมาณสักสิบปีได้
อันนี้งานเคยทำที่มีทั้งปีอะ
ก็กลายเป็นปีนึงได้ทำอยู่สามเดือนสี่เดือน

เลิก
ไม่มีงานทำแล้วก็พอเกี่ยวกับมีปัญหาครอบครัวด้วย

ไม่เคยคิด จริงเหรอมัน ชีวิตมัน มันถึงจุดนั้นเลยเหรอคะอืม มัน เหนื่อยอะ อืมมันแบบ เราช่วยมันขนาดนี้แบบช่วยกันสร้างมาขนาดนี้แล้ว
แบบอยู่ๆก็แบบมี มีปัญหาครอบครัวแบบมี

ก็บอกเขาว่าเป็นเมียเฮีย
เราก็สัญญาณไม่ดีแล้ว อืม

แต่สุดท้ายได้ข่าวว่าเขามีลูก

จากที่เป็นเจ้าของโรงงานทอผ้า
กลับต้องกลายมาเป็นคนตกงาน
เรียกว่าชีวิตต้องสู้อีกครั้ง
โดยยังไร้จุดหมายว่าจะเอายังไงกับชีวิต
และลูกอีกสองคนที่กำลังเติบโต

แล้วก็หาโรงเรียนวัดแถวนี้นี่แหละแถวบ้าน

เผื่อมีอาชีพอะไรเสริมเข้ามาอะไรอย่างนี้

ไปเรียนที่ของกรทมตรงวัดเจนยวาส
แม่เรียนนานไหมกว่าจะตัดสินใจเปิดร้าน
ก็เรียนจบมาคอร์สหนึ่งประมาณสามเดือน

กี่ชิ้นขายจำได้ไหม ชิ้นก็ขายไม่หมด

แม่ก็คือทำไปปรับปรุงสูตรไป

เราก็เอาคำแนะนำของลูกค้ามาพัฒนา
ให้มันมาเป็นทุกวันนี้อดทนขายอยู่แบบนั้นนานแค่ไหนกว่าที่เริ่มมีคนรู้จัก
ก็ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีได้
วันหนึ่งมีลูกค้าคนหนึ่งมาถ่ายรูปกล่องเกิงอะไรเราไป

พันทิพย์ โอ้ยังเป็นพันทิพย์สมัยก่อน

นั้นมาก็เหมือนกับค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะมีสื่อค่อยเข้ามา
ต้องบอกว่าแม่ปุ๊เนี่ยแข็งแกร่งขนาดยืนได้ลำแข้งของตัวเองสองขานี้นะ
เลี้ยงลูกจนจบปริญญามาแล้ว
แล้วก็มีลูกที่มาเตรียมสานต่อกิจการของแม่ ปุ๊แล้วด้วย ลูกสาวคุณแม่ชื่ออะไรคะ ค่ะ ค่ะ น้องเบล ช่วยคุณแม่ทำอะไรดูแลอะไรในร้านบ้าง ก็ ช่วยทุกอย่างในร้านเลยค่ะ จัดของ เคลียร์ออเดอร์รับออเดอร์ ทุกอย่าง ค่ะ แต่ตอนนี้ทุกอย่าง
ร้านเขาทำได้หมดเลย ภูมิใจในตัวคุณแม่ขนาด ไหน ใช่ ภูมิใจค่ะก็ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีทุกวันนี้เนาะแล้ววันนี้เราก็สบายขึ้นมี อาชีพอะไรเงี้ยขายของ ค่ะ ตอนนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลย ทุกวันนี้ก็มีแต่ว่าดู เห็นพวกเขา ค่ะ
อย่างเงี้ยก็หายเหนื่อยบางที พูดถึงกำลัง
หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จความอดทนที่แม่ผ่านมาให้กับคุณผู้ชมที่กำลังท้อแท้อยู่หน่อย
ก็ทุกอย่างต้องอดทนนะ

ค่ะร้านกะหรี่ปั๊บคุณปูนะคะอยู่ที่ซอยเจริญกรุงยี่สิบสองตลาดน้อย

เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า ห้า โทรออเดอร์ล่วงหน้าได้นะคะ หนึ่งถึงสาม วัน จ้ะ นะคะ วันนี้ขอบคุณแม่ปุ๊กับน้องเบลมาก